ใครที่ชอบความแซ่บโดยเฉพาะยำแซ่บๆนะและชาวปราจีนบุรีนะคุณค่ะ
ดิฉันอยากแนะนำยำหอยที่นี่มากห้ามพลาดเลยนะยำร้านนี้เด็ดมาก
แม่ค้าก็แซ่บยำก็ยิ่งแซ่บค่ะ โอ้โหคุณขา อืม
แล้วหอยตัวใหญ่มาก หอยนี่แบบว่ามาแบบสดๆเลยนะคะคุณค่ะ โอ้โห
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตั้งใจดูนี่คือร้านสถานีหอยใหญ่
มาถูกร้านแล้ว ใช่ถ้าเจอป้ายนี้คือมาถูกร้านแล้วนะคะ
อยู่บริเวณทางเข้าบ้านเอื้ออาทรท่าตูมหมู่เจ็ดตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีเมนูอาหารกว่าห้าสิบรายการนะ อืม ครับ
ส่วนเมนูซิกเนเจอร์ของเขาก็คือเมนู ยำหอยนางรม ลาบหอยนางรม อืม โอ้ยเยี่ยม
ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
และต้องบอกว่าแม่ค้าเขาเนี่ยแซ่บไม่แพ้ยำหอยนางรม เห็นด้วยค่ะ
แม่ค้าสุดแซ่บเนี่ยเขาจะยำหอยให้คุณสดแบบจานต่อจานแบบนี้นะ
ส่วนหอยเนี่ยนะคะจะเป็นหอยที่ใหญ่ตามชื่อร้านเลยว่าสถานีหอยใหญ่นะ
เห็นแล้วบอกเลยดิฉันน้ำลายแตกไปหมดแล้วค่ะคุณค่ะ
ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่มนะ
ติดต่อสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์นี้
ใครไปไม่ถูกหรือจะไปสั่งจองล่วงหน้าอะไรยังไง
โทรไปได้เลยเมนูเขามีเยอะมากกว่าห้าสิบเมนู
ไม่รู้จะแซ่บกับใครก่อนดีเนี่ย
ดูดิการันตีด้วยแม่ค้านี่แหละ
แซ่บแน่ แซ่บแน่นอน

เดี๋ยวเดี๋ยว ขากรรไกรคุณจะค้างไหมน่ะ เป็นไรคะ

มีโอกาสก็แวะไปปราจินบุรีนะ